พาไปดูประเพณีดีกันบ้างที่โคราชค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวทัพสวายเนี่ยนะคะเขาอนุรักษ์สืบสารประเพณีนี้
ยาวนานกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะด้วยการนำรวงข้าว
มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะสุดยิ่งใหญ่ประจำปีค่ะ
นี่คืองานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่นะคะจัดขึ้นที่วัดโคกโพคา
ตำบลทัพสวายอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
โคราชบ้านเองนี่แหละจ้าเป็นพิธีที่ร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน
ถึงแปด หมู่บ้านในพื้นที่ในตำบลทับสวายเลยนะคะ
พร้อมกับมีการสร้างปราสาทรวงข้าว
ทำขึ้นมาจากต้นข้าวแล้วก็รวงข้าวที่ชาวบ้านนำมารวมกัน
มีความสูงถึงประมาณสิบห้าเมตรเลยคุณ
สูงมากยิ่งใหญ่มากโอ้โหใช้เวลาทำนานด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดนครราชศรีมาเลย
โดยประเพณีนี้นะคะจัดขึ้นทุกปีในเดือนยี่
ก็คือระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนี่แหละ
เป็นการทำบุญเพื่อรับขวัญข้าวค่ะ
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้ว
ชาวบ้านก็จะขนเอาข้าวมามัดเป็นรวงถูกไหมคุณ
พอมัดเป็นรวงแล้วก็จะนำไปรวมกันไว้ที่ลานเก็บข้าว
ซึ่งชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันอีกว่า
ข้าวเนี่ยนะคะมีพระแม่โพศพดูแลอยู่ใช่ไหม
พร้อมคอยบันดาลให้วิถีชีวิตพออยู่พอกินพอเพียง
ให้ชาวบ้านมีความสุขแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของชาวนาในยุ้งฉาง

ไปฟังเสียงของท่านนายกอบตทัพสวายกันค่ะ
มันเป็นประเพณีของชาวนาที่หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ
แล้วก็จะนำข้าวที่ได้มามาถวายวัดส่วนหนึ่ง
ได้แล้วก็ปีถัดไปก็นำมาส่งคืน
โดยการจัดงานกุ้มข้าวใหญ่เนี่ยทางตำบลนะคะเขาจัดขึ้นเพื่อเป็น
การสืบทอดประเพณีแล้วนะเพราะว่าบรรพบรุษเนี่ยเขาทำเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้
ไม่ให้ประเพณีนี้เนี่ยมันสูญหายไปตามกาลเวลา และก็ถือว่าเป็นประเพณีที่แสดงถึงความร่วมแรง
ร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย
ประเพณีนี้เนี่ยนะคะมีการจัดทำทางภาคอีสานหลายๆจังหวัดแต่ว่าเขาบอกว่าที่นครราชสีมานี่ที่ก็ถือว่าเป็นแห่งแรกนะ
แล้วก็เป็นปราสาทที่ใหญ่มากมีความสูงสิบห้าเมตรคุณต้องใช้ระยะเวลาในการทำ
เตรียมงานเป็นปีนะคะแบบนี้แล้วกว่า จะสร้างออกมาเสร็จแล้วสวยงามแบบนี้ก็เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชนนั่นเอง ค่ะอืม
สุดยอดเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าขาดเหลืออะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนางรำแล้วก็ผมแนะนำข้างๆผมทั้งสองคน
โอ้โหเมื่อสักครู่พอได้ยินเสียง เพลงเนี่ยนะโอ้โหฟ้อนเล็บฟ้อนลำกันโอ้พลิ้วไหวจริงๆนี่ดูดูดูดูดูดูดูอ้าวผมฝากนะครับผู้จัดงานที่โคราชนะครับถ้าหากว่าขาดเหลือนางรำแล้วเราก็ ยกเลยครับผมยกให้ฟรีเลยครับทั้งสองได้ เพลงไปกันหมดนี้แหละ คุณเข้าหน้าเข้าตาทุกทีให้
ได้แต่รำไม่เป็นจังหวะไง วาย โทษปี่โทษกลองตลอด อ้าวประเพณีดีๆก็ดูกันไปมากมายหลากหลายนะคะ